ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของปลาวันนี้กันค่ะ
ปลานินอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่งค่ะ
ปลาสลิด๑๕๐บาทต่อกิโลกรัม
และปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ